กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่นครพนมกันหน่อยนะคะ
น้องผู้หญิงอายุสิบหกปีค่ะเธอถ่ายคลิปคลิปนี้มาให้เราดู
แล้วก็บรรยายด้วยนะตอนถ่ายคลิปบอกว่าถูกลุง
ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ของแม่เนี่ยนะคะคลั่งยาบ้าเมาอัลวาด
แล้วพยายามบุกเข้ามาในบ้านพอปิดประตูบ้านไม่ให้เข้า
สิ่งที่ทำคือปาก้อนหินใส่บ้าน

แต่ที่เป็นประเด็นที่เอาคลิปนี้มาโพสต์คือตั้งคำถามกลับไปที่ตำรวจ
เพราะตอนเกิดเหตุโทรแจ้งตำรวจ

แล้วปล่อยออกมาเธอถามว่าปล่อยออกมาได้ยังไง
ตำรวจมีคำชี้แจงแต่ไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ
บอกให้แม่แม่โอ้ยแม่ก่อน อย่าให้แม่ออกไป สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมา อธิบายชี้แจงนะคะ คือมี ญาติหนูเขาแกเมายาบ้าแล้วอาละวาดเนี่ยค่ะตามส
เห็นเลยแกเอาอิดเอาอะไรมาทุบที่บ้านหนูนะคะแกจะฆ่าแม่
หนูกับคนในครอบครัว โอ้โหเป็นเหตุที่น่ากลัวนะ ทั้งแม่กับเธอเนี่ยหลบอยู่ในบ้าน น่ากลัวค่ะ

แล้วน้องอธิบายค่อนข้างละเอียดแล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
แล้วน้องบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว

อันนี้น้องพูดนะคะดิฉันไม่ได้พูดเอง
น้องบอกว่าแจ้งตอนหนึ่งทุ่มมาเกือบสี่ทุ่ม
หลังตำรวจมาจับตัวลุงไปลุงเนี่ยเป็นพี่ชายแท้ของแม่นะ
จับตัวไปพอรุ่งเช้าตำรวจก็ปล่อยตัวออกมา
ก็เลยนำเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโซเชียล
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงเหมือนกันนะคะ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปค่ะ
เอาล่ะตำรวจ พูดตรง ก็ต้องให้ ความเป็นธรรมกับ เขาด้วย นะคะเป็นช่วงเวลา ทรมานทรมานมากเลย
ตำรวจท้องที่ที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ย
ก็คือโรงพักบ้านแพงจังหวัดนครพนม
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับแม่ของน้องผู้หญิงวัยสิบหกปีนะคะ
นี่ค่ะ คุณแม่เล่าบอกว่าบ้านหลังนี้เธออยู่กับลูกสาวเพียงสองคน
เนื่องจากว่าสามีไปทำงานต่างจังหวัด
อาศัยอยู่ใกล้กันพี่ชายของเธอไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ชอบดื่มเหล้า
พอเมาแล้วเสร็จปุ๊บก็จะคลุ้มคลั่งอัลวาด
ก่อนหน้านี้เคยทำร้ายร่างกายชาวบ้านมาแล้ว
แล้วก็เคยถูกผู้นำชุมชนขับไล่ออกจากพื้นที่ไปแล้ว

พี่ชายก็กลับมารอบนี้หนักข้อขึ้นค่ะ
มีการขู่จะฆ่าเธอแล้วก็คนในครอบครัว

โชคดีเคราะห์ดีมากที่เธอล็อกประตูบ้านด้านในเอาไว้นะคะ

ก็สร้างเรื่องขึ้นมาแกรับรู้ทุกอย่างเลยค่ะ แกจะได้เอ็ดตัวเฉยแบบว่า
มีอย่างเกิดขึ้นตำรวจจับก็จับไปเลย จับไปเลย นี่แหละผลงานผม จับไปเลย มาตรการป้องกันมันก็เนาะกฎหมายคู่มือนี้มันจักซีซอยเขาได้แบบใดเนี่ยค่ะ แม่นค่ะ ย่านอีหลียอมรับไปรอบนี้ย่านแฮง อืม อืมเพราะว่าเราก็กลัวอันตรายถึง ชีวิตอะเนาะ อืม
น้องสาวบอกไม่รู้จะทำยังไงนะกลัวตาย

หน้าตรงหน้าต่างต้องเอาสังกษงกษีมาปิดแล้ว
ถูกปลาแตกไปหมดแล้วนะฮะ
ทีนี้มาฟังของฝั่งตำรวจหน่อยนะคะเขาชี้แจงว่ายังไง
วันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วก็รีบเข้ามาระงับเหตุทันทีนะคะ
แล้วก็นำตัวคนก่อเหตุกลับไปสอบปากคำที่โรงพัก
คือพบว่าตอนนั้นผู้ก่อเหตุมีอาการเมาเหล้า
ก็เลยเอาตัวไปตรวจหาสารเสพติด
ปรากฏว่าก็ไม่พบสารเสพติด
ตำรวจเขาก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาคือเมาสุราประพฤติตนก่อความวุ่นวาย
และมีการทำการเปรียบเทียบปรับไปแล้ว
คือโทษไอ้ข้อหานี้มันคือเปรียบเทียบปรับ

แต่อย่าลืมนะคะอีกข้อหาหนึ่งคือทำให้เสียทรัพย์ด้วย
เห็นไหมคะประตูบ้านของผู้เสียหายเนี่ยพัง
ทีนี้สิ่งที่ผู้เสียหายเขากังวลคือเรื่องของความไม่ปลอดภัยนะคะ
ไม่อยากวางใจแล้วอะเพราะหลังจากนี้ไป

ตำรวจบอกว่าจะกวดขันแล้วก็กวาดล้างผู้ค้าผู้เสพอยู่แล้วนะคะ
หากพบว่ามีการขยายผลแล้วไปรู้ว่าผู้ชายคนก่อเหตุ

ก็ต้องเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ